เขาบอกว่าเป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบสิบเอ็ดปี

ต้องเอาเรือมารับส่งคนเข้าออก
โอ้โหป้ายจมขนาดนี้เลยเหรอ

นี่ตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะเนี่ย

ต้องจูงนะครับขี่ไม่ไหวหรอกครับ

ครับเมื่อเย็นวานนี้ระดับน้ำที่มันเข้าท่วมชุมชน
ริมฝั่งแม่น้ำปิงในอำเภอเมืองเชียงใหม่
ชาวบ้านหลายร้อยครอบครัวนะครับ
ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก
ตลอดทั้งวันเรือท้องแบนของสำนักงานปภเชียงใหม่
แล้วก็มูลนิธิรวมใจอพล.
ถูกใช้เป็นยานพานะช่วยเหลือชาวบ้านครับ

ตะบนป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่

คือออกมารับอาหารกล่อง

ภาพรวมในระดับน้ำที่สถานี
พี หกสิบเจ็ด ที่สันทรายเนี่ย

เมืองเชียงใหม่ก็จะเริ่มทรงตัวแหละ

ค่ะ แต่สถานการณ์ยังวางใจไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นที่ทางตอนเหนือ
ทั้งอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตงยังคงมีฝนตก
แล้วมันอาจจะเพิ่มปริมาณน้ำลงสู่แม่น้ำปิงอีกระรอกก็ได้
สถานการณ์น้ำท่วมปีนี้คุณผู้ชมครับถือว่าใกล้เคียงฮะใกล้เคียง
อุทธกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อปี
ใกล้เคียงใกล้เคียงดอมแต่สำนักชนรับประทานที่หนึ่งเชื่อว่า
จะส่งผลกระทบน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่ามีการสร้างพนังกั้นน้ำ
ตลอดสองฝั่งแม่น้ำปิงนะครับในพื้นที่รุ่มต่ำ
ซึ่งเป็นเสี่ยงน้ำท่วมตลอดแนวอาจจะมีบางจุดบ้างแหละ
ที่น้ำมันสูงแล้วก็ทะลักเข้ามานะครับ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ ค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม
แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ชุมชนเวียงทอง
และชุมชนป่าพร้าว พบว่ามีระดับน้ำสูง
ขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะนะครับโดยชาวบ้านนะครับ
ก็ขนย้ายสัมภาระขึ้นที่สูงแล้วก็ช่วยลำเลียงคนออกจากพื้นที่ครับ
ท่านประธานชุมชนเวียงทองครับท่านประธานวินยูเนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าชุมชนแห่งนี้มีคนอยู่สักสองร้อยคน
ส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวครับแต่หลายคนนะคุณผู้ชมฮะ
ขนของออกมาข้างนอกตั้งแต่หกโมงเช้าเมื่อวานแล้ว
แล้วก็มีบางส่วนครับที่มีบ้านสองชั้นอะชั้นแรกท่วมไม่เป็นไร
เอออยู่ ข้างบน ค่ะ ไปอยู่ ชั้นสองก็แล้วกัน แต่เชื่อว่าปริมาณน้ำยังคงน้อยกว่าปีห้าสี่
แล้วก็เริ่มลดระดับลงหากไม่มีน้ำเหนือลงมา อืม